ซึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับ
กรมประสุทธิ์ก็แนะนำให้ไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์
ที่ปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน
โดยสังเกตง่ายนะครับจากสัญลักษณ์ประสุทธิ์โอเค
พร้อมกับลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจโรงงานแปรรูปไก่ด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบกระบวนกา

หลังจากที่ได้ร่วมมือกับกรมประสุทธิ์
ปรับระบบในโรงงานมาสู่ระบบคอมพาร์ทเมนต์
ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงต้นทาง

หลักการง่ายๆเลยนะครับคือเนื้อสัตว์เนี่ยที่ ที่ปลอดภัยเนี่ย
คือเนื้อสัตว์ที่สามารถจะตรวจสอบย้อนกลับไปได้
ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
กรมบริษัทก็มีทางเลือกให้นะครับ
ก็คือในเรื่องของโครงการประสุทธิ์โอเค
ซึ่งอันนี้สามารถจะย้อนกลับไปได้
ว่ามาจากฟาร์มแห่งไหนนะครับมีสารตกค้างหรือเปล่า
นะครับเพราะเราตรวจสารตกค้างด้วย
และจากโรงค่าที่ถูกต้องนะครับตามกฎหมาย
แล้วก็รวมทั้งสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์
ที่ปลอดภัยแล้วก็มีตาโลโก้ให้
อันนี้คือง่ายที่สุดสำหรับผู้เลือกซื้อนะครับ
มาตรฐานการผลิตไก่ต้มเริ่มจากนำไก่ตัวมา
ต้มในอุณหภูมิ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง องศาเซลเซียส นาน แปดสิบถึงเก้าสิบห้า นาที
จากนั้นนำมาแช่แข็งบรรจุถุงสุญญากาศก่อนนำมาตรวจจับโลหะ
แล้วบรรจุถุงขั้นที่สองพร้อมเครื่องในไก่ต้มสุก เสร็จแล้วบรรจุกล่องเพื่อจำหน่ายต่อไป
สำหรับไก่ไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ภาคเอกชนประเมินว่ายอดขายจะขยายตัวร้อยละสิบห้ามูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าดูจากภาพตรงนี้นะครับ
ก็ในภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าอาจจะมีผลกระทบบ้างสำหรับในบางพื้นที่ที่อย่างเช่นประสบภัยน้ำท่วมต่างๆอาจจะมีบ้าง
แต่ว่าในภาพรวมก็น่าจะกำลังซื้อดีขึ้นโดยเฉพาะผมคิดว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยจีนนะครับก็ ยังคงมีความ ต้องการที่จะเรื่องของการไหว้นะครับ
ก็ผมคิดว่านี้ ช่วงผ่านมาจะเป็นอาจจะปกติแต่ว่าในช่วงการเทศกาลตรุษจีนก็คงจะต้องใช้จ่ายเต็มที่นะครับ
รองอธิบดีกรมปศุสัตว์แนะนำวิธีการเลือกซื้อเนื้อสัตว์เพื่อความปลอดภัย อันดับแรกให้เลือกร้านที่มีสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ส่วนเนื้อไก่เนื้อเป็ดสดต้องมีสีชมพูเรื่อ เนื้อไม่แฟบแบน
หนังเป็นสีขาวอมเหลืองเต่งตึงไม่เหี่ยวย่น ส่วนภาชนะที่ใส่ต้องไม่มีน้ำนองออกมา
ส่วนเนื้อหมูต้องมีสีชมพูสดถึงแดงแต่ไม่แดงมากเกินไปเนื้อละเอียดกลิ่นธรรมชาติ
กดลงไปแล้วไม่เป็นรอยบุ๋มตามแรงกดค่ะ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน